ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ช่วงสถานีวัดมังกรนะครับตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ
วันนี้เราจะพาไปยนต์โฉมสถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้ต้อนรับวันตรุษจีน
ก่อนที่จะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อย
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันใจครับ อาคารสีขาวของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวัดมังกร ถูกออกแบบ
ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังลอดท้องมังกร สัญลักษณ์แห่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง
ระหว่างทางประดับด้วยกระจกทำสีเป็นภาพมังกรสลับกับลายดอกบัว เป็นสัญลักษณ์ของวัดมังกรกมลาวาส
ดานด้านหน้าเครื่องจำหน่ายตัวอัตโนมัติจะมีมังกรโลหะนูนต่ำเป็นสีทองรมดำ
ภายในเน้นใช้สีแดงและทอง คือกลุ่มชาติภัณฑ์ที่ได้อาศัยอยู่ในย่านเจริญกรุง
และความมั่งคั่งร่ำรวย
สถานีรถไฟฟ้าวัดมังกรเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ช่วงหัวลำโพงบางแค ล่าสุดคืบหน้างานโยธาไปแล้วร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า จะเห็นว่าโครงสร้างทุกอย่างก็เกือบแล้วเสร็จนะครับ ได้รับรายงานว่า
ประมาณกลางปีหน้าเดือนกันยายนนะครับก็จะสามารถเปิดดำเนินการในใจส่วนจากหัวลำโพงไปจนถึงทางบางแคได้นะฮะแต่ว่าในต้นต้นปีหน้าก็จะมีรถขบวนรถใหม่เพิ่มขึ้นมาความแออัดในช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะลดลงนะฮะผมเชื่อว่าสถานีแห่งนี้จะเป็นสถานีที่พลุกพล่านมากเพราะว่า จะมีคนใช้บริการนะครับมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาสักการะบูชาที่วัดมังกรกมลาวาสแห่งนี้ด้วยนะ
แห่งใหม่ของการท่องเที่ยว เช่นเดียวกับสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยและอิสรภาพ
พ่อค้าแผงขายผลไม้รายนี้เชื่อว่า
จะทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้น
และการค้าขายก็จะดีขึ้นด้วย
ก็มีมาไหว้พระวัดมังกรแล้วก็มาซื้อของจับจ่ายช่วงเทศกาลตรุษจีนช่วงอะไรของอาหารแห้งก็เยอะเลยครับก็ผมว่าคิดว่าคงจะดีขึ้นเยอะเลยครับผมครับ สะดวกรวดเร็วครับผมครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
มีแผนเปิดให้บริการเดินรถไฟฟ้า สอง ระยะ
คือเดินรถสายใต้ช่วงหัวลำโพงท่าพระหลักสอง

และระยะที่สองเปิดเดินรถสายเหนือช่วงเตาปูนท่าพระ
และเปิดให้บริการทุกสถานีในกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อย
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน